สวัสดีครับเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่นะครับพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่เกิดขึ้นกับเมืองในของเรา
เมื่อคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับมีมวลอากาศเย็นกำลังแรงครับได้แผลออกมาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
การแผ่มาในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้อากาศหลายพื้นที่นั้นมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่คือบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน
ที่มีการกดอวกาศเย็นจากบริเวณแถวบริเวณมองโกบริเวณประเทศจีนตอนบน
ให้มีการแผลลงมาบริเวณทางตอนล่างอย่างต่อเนื่องโดยการแผลมาในครั้งนี้มีการแผลลงมาบริเวณปีกตะวันออกของประเทศจีนนะครับ
ลงสู่บริเวณทะเลจีนใต้และเข้าสู่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานของไทย แน่นอนครับอากาศเย็นเป็นอากาศที่แห้ง
มาดูดกลืนความชื้นดูดกลืนกลุ่มก้อนเมฆไปจึงทำให้ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานภาคกลาง
ในช่วงกลางวันที่ผ่านมาท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งเลยทีเดียวนะครับแดดค่อนข้างแรงเป็นพิเศษ
ส่วนในช่วงเช้าตรู่กับในช่วงค่ำอากาศก็จะเริ่มเย็น
ส่วนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับจะเป็นจุดท้ายสุดนะครับที่จะได้เจอกับลมหนาว
ลมหนาวจะไปทำปฏิกิริยากับอากาศร้อนชื้นนะครับที่ปกกลุ่มในบริเวณดังกล่าวอยู่
ดังนั้นในวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองในพื้นที่

ส่วนร่องฝนนะครับปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนตกชุกหลังจากนี้
จะค่อยเลื่อนลงไปปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ภาคใต้อย่างต่อเนื่อง
จากในเมืองไทยของเรานะครับใครที่จะไปญี่ปุ่นในระยะนี้
ตอนนี้มีพายุหนึ่งลูกนะครับเป็นพายุที่มีชื่อว่าหลังนะครับ
ตอนนี้เป็นไต้ฝุ่นระดับที่ หนึ่ง เคลื่อนที่ปกคลุมแถวๆบริเวณทะเลทางฝั่งตะวันออกของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ใครที่จะเดินทางไปเที่ยวบริเวณดังกล่าวก็ติดตามสถานการณ์ของพายุลูกนี้ด้วยนะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้เป็นต้นไปครับ ผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ